ทุกผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหว ที่เกิดขึ้นในส่วน
ของนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลหน่อยกันแล้วกันเอาตั้งแต่
เช้าก่อนนะไล่ตั้งแต่เช้าก่อนก็แล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวเราจะได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ด้วย
นะครับนี่เป็นภาพช่วงเช้าวันนี้นะครับพลตำรวจรีนพสินภูล
สวัสดิ์ ภูมิกับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค
เจ็ดนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่าสามสิบนายไปที่
บ้านของนายชัยพลวิพาที่บ้านกกอกนี่นะฮะหลังจาก
ที่มีหมายจับจากศาลออกมาเพื่อจะไปหาตัวนายชัย
คนนะครับตามหมายจับของศาลจังหวัดมุกดาหารตำรวจ
ก็ให้ผู้ใหญ่บ้านกอกใช้เครื่องขยายเสียงเรียกนาย
ชัยพลออกมาพบ แต่ไม่มีใครตอบรับออกมาจากในบ้านนี่
ผู้ใหญ่นิ่มเงินนามนะฮะ ผ่านไปสักยี่สิบนาทีลูก
ชายนายชัยพล ได้ออกมาเปิดประตูบ้าน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้น แต่ด้านในก็ไม่เจอ
ตัวนายชัยพล เจ้าหน้าที่ก็เลยให้นายชาญหลาโพ
นะครับนี่เป็นพ่อของป้าแตน
ก็คือพ่อตาของลุงพล
ซึ่งอยู่แถวนั้นพอดีให้มาเซ็นรับ
หมายจับและหมายค้นแทนลูกเขย
คุณชาญครับ ครับ อันอันนี้อันนี้เป็นหมายค้นของศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ซึ่งมีนายชัยพลหรือพลวิภา
ซึ่งเป็นบุคคลที่มีหมายจับของศาลจังหวัดมุกดาหาร
และเพื่อให้ยึดสิ่งของที่มีไว้เป็นความผิด
หรือได้มาโดยผิดกฎหมาย
หรือได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิด
และสิ่งของผิดกฎหมายอื่นๆนะครับ อันนี้คือหมายนะครับ
คุณลุงครับ ครับหมายหมายของศาลจังหวัดมุกดาหารให้ให้คุณลุงตรวจตรวจสอบดูก่อน ครับ ครับ ฮะ ให้คุณลุงอ่าน
ท่านท่านอ่านแล้วก็ก็พอ
จะยึดจะยึดโทรศัพท์ สามเครื่อง ครับสามเครื่องนี้ครับ สามเครื่องครับ
ช่วงนั้นคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ทราบข่าวก็ไปสังเกตการณ์ที่หน้าบ้านลุงพลด้วยนะครับ

บอกว่าเนี่ยหมายจับออกมาแล้วแต่ว่าผู้ต้องหาไม่อยู่ที่บ้านเนี่ย
มันหมายถึงหลบหนีหรือเปล่า อยากจะเจอหน้าลุงพลเหมือนกัน
อยากจะถามเหมือนกันว่าตกลงแล้วเนี่ยทำจริงใช่หรือไม่
จริงแล้วถ้าหมายจับออกมาแล้วนะ เขามาอยู่ในบ้าน
มันก็หมายถึงเขาหนีไม่ใช่เหรอ

เฝ้ารอวันนี้มานานหรือยังคะ
เป็นปีตลอดเวลาที่เก็บความรู้สึกมาเป็นปี
อยากเจอหน้าเขา อยากถามว่าทำจริงใช่ไหม
อยากให้เขาตอบทำจริงใช่ไหม

แต่ใครจะรู้ว่าสิ่งที่เราอยู่ด้วยกันเราคุกคีกันมามันเป็นยังไง
มันจบเลยจบเลย พาผมไปครับ จังไหนนะคะแม่ รู้สึกดีใจแทนแม่น้องค่ะ ค่ะ น้องได้รับความยุติธรรมแล้วค่ะ อ่าพี่พี่
มองว่ายังไงคะ มองว่า ดีที่สุดแล้วค่ะวันนี้นะ
ก็หลังจากนั้นก็ตรวจค้นอยู่ชั่วโมงกว่าก็ไม่เจอตัวนะฮะ
ก็ถือว่าแล้วเสร็จตรงจุดบ้านของนายชัยพลเมื่อเช้า
ทีนี้ค่ะพาไปดูช่วงสายนะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะคะ
ก็มีรายงานว่าทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดจะพาลุงพลไปมอบตัว
นักข่าวก็ไปรอกันนะคะที่ประตูหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทนายตั้มนั่งรถไปคนเดียวก่อน
ทนายตั้มก็บอกว่าเดี๋ยวต้องดูว่าลุงพลมาหรือยัง
เพราะว่าทนายตั้มมาจากสมุทรสาครลุงพลมาจากมุกดาหาร
นี่นะคะแล้วก็บรรยากาศที่ทนายตั้มเดินเข้าอาคาร

ก็จะมีความชุลมุนวุ่นวายนิดหนึ่ง

มามอบตัวครับ ประสานแล้วครับแต่ว่า

ก็เลยต้องต้องมามาที่นี่ครับ

ลุงพลเองตอนนี้ได้มายังฮะ

มามอบตัวเฉยๆครับ มีข่าวว่าทนายตั้มต่อรองกับตำรวจเรื่องการมอบตัวเพื่อจะได้ประกันตรงนี้ความชัดเจน อ๋อมันเป็นดุลพินิจของเขาอยู่แล้ว
ฬิกาห้าสิบนาทีค่ะลุงพลไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยป้าแตนนะคะ
ก็เนี่ยค่ะอย่างที่คุณผู้ชมดูภาพนะคะ
ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยมาถึงก็ไปที่ชั้นหนึ่งของอาคารหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และตำรวจก็เข้าจับกลุ่มลุงพลนะคะ
ลุงพลก็มีท่าทีขัดขืนป้าแตนก็มีท่าทีคล้ายกับไม่พอใจ
หลังจากนั้นทนายตั้มก็เข้าไปค่ะแล้วก็พาไปที่ห้องด้านในนะคะ
ได้มีการอ่านหมายจับอ่านข้อกล่าวหานะคะ
ใส่กุญแจมือและคุมตัวไปสอนอปทุมวันค่ะ
สวัสดิษฐ์โทรวิวสมแพยห๊วนเย็นบิเตอร์
หลังจากลุงพลรับทราบตามหมายจับนะคะตำรวจก็ควบคุมตัวไปที่สนปทุมวันนะคะเพื่อที่จะไปลงบันทึกการจับกลุ่มแจ้งข้อกล่าวหาด้วยก็มีป้าแตนมี
นายตั้มเข้าร่วมด้วยนะคะคือทางพนักงานสอบสวนสนปทุมวันบอกว่า
ลุงพลปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาปฏิเสธที่จะให้การในชั้นสอบสวนที่สอนอปทุมวัน
บอกว่าจะไปให้ปากคำที่สพกกตูมเท่านั้นหลังจากการลงบันทึกการจับกลุ่ม
แจ้งสิทธิ์ของผู้ต้องหาเสร็จเรียบร้อยบ่ายโมงกว่าตำรวจ
ก็คุมตัวลุงพลออกมาจากสนปทุมวันนักข่าวก็สังเกตสีหน้าลุงพลนะคะ
นี่ค่ะสีหน้าก็นิ่งเฉย ดูเหมือนกับไม่ค่อยจะเครียดสักเท่าไหร่
แล้วก็นำตัวลุงพลขึ้นรถคุมตัวผู้ต้องหานะคะ
ก็มีป้าแตนมีทนายตั้มนั่งไปในรถด้วย
มีรถจักรยานยนต์ตำรวจนำหน้าไปด้วย

แล้วก็หลังจากนั้นพาตัวไปที่กองบินตำรวจ
ส่งตัวขึ้นห่อไปมุกดาหารค่ะ
นี่นะคะ แล้วก็นำขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปที่มุกดาหาร
อย่างภาพที่เราชมเมื่อสักครู่ นะครับท่านผู้ชมครับใช่ค่ะ